ไล่รายละเอียดสำนวนเลยเพราะวันนี้คนที่ออกมาชี้แจง

คือโคศกอายการสูงสุดค่ะ
ไล่เรียงไปเลยนะตั้งแต่วันแรกนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไปย้อนดูสำนวนคดีเสียแป้งปี สองพันห้า
เริ่มต้นจากจุดแรกคือเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ย
ไปจับตัวนายสิทธิเดชหรือจรวดหลังถูกซัดทอดในคดียาเสพติด
จรวดนี่เป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกกล่าวอ้างนะ
จรวดเนี่ยถูกซัดทอดคดียาเสพติดตำรวจภูทรภาคเก้าไปจับ
แล้วพ่อของจรวดก็ติดต่อไปที่ประธานติ่ง
ให้วิ่งช่วยลูกชายหน่อย แล้วประธานติ่งก็โทรหาอัยการบอย
ประเด็นอยู่ตรงนี้ อายการบอยนี่แหละใช้โทรศัพท์ของประธานติ่ง ครับ
ไม่ได้ใช้ของตัวเองนะใช้โทรศัพท์ประธานติ่งโทรหาเสียแป้ง
เพื่อขอความช่วยเหลืออีกทอดหนึ่งเพราะเสียแป้งนี่เป็นคนกว้างขวางในพื้นที่
โดยอ้างว่าไงรู้ไหม โทรไปบอกเสียแป้งว่าเนี่ยถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มตัวไป ว่ายังไง
แล้วไม่ยอมบอกด้วยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกว่ากลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มตัวไปอืม
เสียแป้งก็เลยเอ้าเหรอเอาพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมอยู่มาถูกอุ้ม
ก็เลยส่งคนไปช่วยก็เหมือนกับไปชิงตัวจรวดออกมา
แล้วก็มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บ
ที่ว่าเขาโดนคดีเรื่องพยายามฆ่าเรื่องอะไรนั่นน่ะครับคือยิงประทะกันกับเจ้าหน้าที่
แต่ตอนนั้นเสียแป้งบอกเขาไม่รู้ว่านั่นคือตำรวจ
เพราะทางฝั่งนี้ที่โทรมาบอกไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจแต่บอกว่าถูกอุ้มเฉย
หลังจากนั้นตำรวจก็จับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเจ็ดคน
ผู้ต้องหาคนแรกคือเสียแป้ง

คนที่ห้าคือประธานติ่งหรือว่านายสมชาย

แล้วคนที่เจ็ดก็คือนายสิทธิเดชหรือจรวดต้นเรื่องนี่แหละ
ทีนี้พอสำนวนเข้าสู่กระบวนการพิจารณา

รวมถึงอธิบดีอายการภาคเก้าเนี่ย
สั่งไม่ฟ้องอายการบอยกับพวกรวมหกคนในปีหกสามค่ะ
เท่ากับว่าเสียแป้งถูกฟ้องคนเดียวเดี่ยวเลย
แล้วก็ถูกสารตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือนด้วย
นายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ในฐานะโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงสำนวนคดีเสียแป้งบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยอัยการสูงสุดเองก็สั่งให้อธิบดีอัยการภาคเก้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วให้อธิบดีอายการภาคเก้าและอธิบดีอายการสำนักงานวิชาการ

ซึ่งเดิมเขาบอกว่าสำนวนคดีนี้เนี่ยมันมีสองส่วนด้วยกันค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่อายการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหา
ในส่วนนี้มีอายการบอยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาด้วย
แต่อธิบดีอายการภาคเก้าสั่งไม่ฟ้องเมื่อปีหกสามไปแล้ว
แล้วส่งคำสั่งไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า

ภาคเก้าพิจารณาแล้วก็เห็นพ้องตามอายการก็คือไม่ฟ้อง

ถูกต้อง เพราะว่าตำรวจเองก็ไม่ได้มีความเห็นแย้งไงคะ อืม
ปกติแล้วเนี่ยสมมุติถ้าอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วเขาก็จะมีการส่งไปถามความคิดเห็นของตำรวจที่เป็นเจ้าของสำนวน
ว่าคุณค้านไหมหรืออะไรยังไงผมสั่งไม่ฟ้องหกคนนี้นะ
ตำรวจก็ไม่ค้านไงก็เท่ากับว่าทุกคนเห็นชอบที่จะไม่ฟ้อง

ถูกต้องส่วนที่สองคือส่วนที่อายการเนี่ยสั่งเห็นฟ้องเสียแป้ง
แล้วสารจังหวัดพัทธลุงก็พิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือน
และสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นคดีเหตุการณ์ที่เสียแป้ง
อืม ครับ แหกโรงพยาบาลหนีออกมา แล้วก็มีการอัดคลิปแฉแบบนี้
เรื่องนี้อธิบดีอัยการภาคเก้าเนี่ยเขารายงานผลการตรวจสอบมาที่อัยการสูงสุดแล้ว
เป็นสองประเด็นเหมือนกันประเด็นแรกส่วนที่มีการพาดพิงถึงอัยการบอยที่ปรากฏในคลิป
คำตอบที่ได้คือเดี๋ยวจะสืบสวนข้อได้จริงต่อไป ครับ
ประเด็นที่สองกรณีจดหมายข่มขู่อายการปานจำได้ไหมคะ อืม
คืออายการปานเนี่ยเป็นอายการจังหวัดคดีศาลแขวงจังหวัดสงขลา
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เพราะตอนเกิดเหตุยังรับราชการอยู่ที่สำนักงานอายการอาญามีนบุรี
และอายการปานก็ยืนยันว่าไม่รู้จักอายการบอยด้วย
คือเนื้อหาในจดหมายที่ขู่อายการปานเนี่ยพูดทำนองว่า
มึงเอาเงินที่ได้ไปมาคืนพี่แป้งเลยนะ

แต่แป้งเขาก็อัดคลิปเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนส่งจดหมายไปไปถึง อัยการปาน เลย ข่มขู่ใช่ อ่า ก็ในจดหมายเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกพี่แป้งเห็นไหม บอก
ก็อาจจะเป็นลูกน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า บอกเป็นพวกเดียวกับบอย มีคำสั่งเสร็จเด็ดขาดไม่ฟ้องตัว

จนศาลพิพากษาจำคุกและมีการหลบหนีจากโรงพยาบาล
ก็ดีเนี่ย ในส่วนนี้ กระบวนการสั่งเนี่ย
จริงหรือพยานหลักฐานนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำไป
สืบพิสูจน์ให้สารลงโทษผู้ถูกกล่าวหาได้
ประเด็นตรงนี้ก็สามารถที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นดำเนินการใหม่ได้
ส่วนประเด็นเรื่องการสั่งรื้อสำนวนคดีใหม่
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง ปวิอาญา
คือมันจะต้องมีข้อเท็จจริงหรือพยาหลักฐานใหม่
ที่สามารถนำสืบพิสูจน์ให้สารลงโทษผู้ถูกกล่าวหาได้
คือถ้าเจอข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานใหม่เมื่อไหร่
อันนี้สามารถสั่งรื้อคดีได้ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องรอผลวิเคราะห์สำนวน

ว่ามันมีพยานหลักฐานใหม่อะไรไหม
ด้านทีมโฆษกอัยการตอนนี้มีการประสานไปที่อธิบดีอัยการภาคเก้าแล้วนะคะ
คิดว่าภายในวันนี้หรือช้าสุดคือเช้าพรุ่งนี้
น่าจะถึงมือแล้วจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทันที

ก็คือไล่ดูหมดเลยว่าเหตุผลอะไรที่สั่งไม่ฟ้อง
เหตุผลอะไรตำรวจไม่แย้ง
คือไอ้วันที่ไปชิงตัวจรวดอะไรกันเนี่ย
จรวดเองหรือว่าอดีตตำรวจที่อยู่ในช่วงเวลาจับกลุ่มวันนั้นเนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุแห่งเหตุการณ์ใครหลอกใครอะไรยังไง

ทำไมเสียแป้งถึงมั่นใจว่าตัวเองจะหลุดคดี
ในช่วงของพนักงานสอบสวนกับอายการ
แล้วสุดท้ายตัวเองถูกฟ้องอยู่คนเดียว
กระบวนการตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
ที่บอกว่ามีประเด็นว่าเสียเงินเกือบยี่สิบล้านนั่นจริงไหม

แล้วเสียแป้งถึงมาเรียกหาทนายตอนที่ขึ้นสู่ศาลแล้ว

ปัจจุบันท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์

ท่านก็พูดถึงคดีของแป้งนาโนตเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะฮะ
ท่านก็พยายามประสานไปยังพี่น้องที่จังหวัดพัทธลุงที่พอรู้จักกับเสียแป้ง
ขอให้ช่วยบอกกับญาติญาติเสียแป้ง เพื่อบอกให้เสียแป้งเนี่ยมอบตัว
เพราะว่าตัวของท่านชวนท่านบอกว่าท่านก็เป็นห่วงข้อมูลที่เสียแป้งเอามาเปิดเผย
เมื่อข้อมูลเหล่านี้ไปถึงตัวคนใดคนหนึ่งที่สามารถวิสามันเสียแป้งได้เนี่ย
มันจะเป็นอันตรายกับตัวหากเสียแป้งมอบตัวเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์
ความจริงจะได้ปรากฏว่าใครทำอะไรผิด
ใครที่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะได้รับผิดตามกฎหมาย
แล้วพี่น้องครับ ข้ออยากนอกเรื่องก็คือบอกท่านว่า ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ ผมพยายาม ประสานกับพี่น้องเทพัทลุง เทพอ
แปลงหนานู่น ว่าให้ช่วยบอกญาติแกกันแหละ
ให้มอบตัว
ไปร่วง เพราะว่า
ข้อมูลที่แกเปิดเผย
มันอาจจะทำให้ไปถึงคนบางคน
เดี๋ยวก็ไปทำไรที่เป็นวิสามันฆาตกรรม
แต่ว่าเนื้อสิ่งอื่นใดทั้งหมด
ผมถือว่า แป้งนาโนดที่เป็นใครก็ตาม
แต่ว่าถ้าได้มอบตัว

ว่าใครที่ทำไรผิด

ผมก็อยากขอโทษพี่น้องที่
นอกเรื่องเพราะว่าตื้อมันปื้อ
อยากจะให้บ้านของเราสงบเรียบร้อย

พัทลุงหรือที่ตรังเกิดขึ้น
อีกคนนึงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีเสียแป้งบอก
โอ้โหนี่ไม่แพ้กรณีกำนันนกเลยนะ

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอายการอาวุโส
สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
เขาน่าจะพูดความจริงต้องตามดูให้จบ
คนร้ายตัวจริงคือใครต้องฟันไม่เลี้ยง
เพื่อรักษาขบวนการยุติธรรมไทย
โพสต์ล่าสุดเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเขียนข้อความบอกว่า
พรุ่งนี้เอาให้ชัดวิเคราะห์ตามหลักตักกะของเหตุการณ์ทั้งหมด
เขาทำทำไมมองต่างมุมตามให้จบ
คดีนี้ไม่แพ้คดีกำนันนก
นี่ถามว่าไม่แพ้ตรงไหน
ก็ตรงที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องไงคะ
ตำรวจเอ่ยอายการเอ่ยตามที่เขากล่าวอ้างมา
คุณเนเนติชาวก็เลยสอบถามอาจารย์ปรเมฆนะคะ
ว่าอาจารย์คิดเห็นยังไงถึงได้มีการโพสต์ข้อความแบบนี้

พอผมฟังคลิปเสียงตอนที่สองของเสียแป้งแล้วเนี่ย
มันมีจุดที่น่าจะเป็นความจริงอยู่นะ
คือลักษณะของเสียแป้งเนี่ยผมดูแล้วเหมือนคนไม่มีทางออก

ที่อยู่ในป่าและต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเฉย
คืออย่างที่ก่อนหน้านี้มีจดหมายถึงอายการจังหวัดสารแขวงสงขลา
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับคดีก็คือกรณีที่จดหมายข่มขู่อายการปาน

ทำให้เสียแป้งเหมือนเป็นผู้ร้ายที่จะเอาชีวิตข้าราชการระดับสูง
ซึ่งตำรวจต้องมีหลักการแล้วล่ะว่าแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ อืม
และจากการติดตามข่าวที่ว่ามีอายการบอยมาเกี่ยวข้องเนี่ย
ผมว่ามันก็น่าจะมีอะไรสักอย่างทำให้เสียแป้งต้องมาอัดคลิปปล่อยออกมาแบบนี้ ผมมองว่าเรื่องนี้เสียแป้งต้องออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ผมว่าเออแป้งมันน่าจะพูดจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะจับแล้วเขาตั้งใจจะยิง ที
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วพออ่านไปอ่านมาดูจากข่าวไทยรัฐบ้างอะไรบ้าง ประมวลจากข่าวนะไม่ได้ไปถามใคร ก็ได้ความว่า อัยการบอยเนี่ยท่านเนี้ย เป็นผู้ต้องหาที่สองในคดีที่แป้งโดนคดี ใช่ไหมมัน
ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแป้งมันถึงพูดอย่างนี้
มันจะพูดจริงพูดเท็จไม่รู้แต่ผมบอกแป้งต้องออกมาเพื่อเพื่อมาชี้แจง
อาจารย์ปรเมฆยังให้ข้อมูลนี้ไว้ด้วยค่ะพี่อุ๋ย
บอกมีสายข่าวให้ข้อมูลมานะว่าเสียแป้งเนี่ยเขาเป็นคนมีคดีติดตัวอยู่หลายคดี
ส่วนอายการบอยเองก็อยู่ในพื้นที่มานานเพราะฉะนั้นสองคนนี้ยังไงก็ต้องรู้จักกัน
แล้วในจังหวัดพัทธลุงเนี่ยสั่งไม่ฟ้องหลายคดีอยู่ด้วย
สายข่าวยังบอกด้วยว่ามีความขัดแย้งระหว่างเสียแป้งกับตำรวจ คือกลุ่มหนึ่งอยากให้รอด
แต่อีกกลุ่มหนึ่งอยากจะเก็บให้สิ้นซากเลยเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ต้องรื้อคดีค่ะ
ว่าทำไมเสียแป้งถึงถูกฟ้องคนเดียว ทีนี้พอเรามาประมวลดูเนี่ยมันก็ผิดปกตินะ
จากที่ปกติแล้วตำรวจจะต้องส่งความเห็นแย้งเกือบทุกเรื่องเวลาอายการสั่งไม่ฟ้องอะค่ะ
ผู้ต้องหาตั้งหกคนเลยนะที่ไม่สั่งฟ้องอะ
ทั้งที่แล้วหนึ่งในหกคือคนที่ตำรวจ
ไปจับด้วยเพราะว่าเป็นคนที่โดนซัดทอดโดยตรง

ซึ่งถ้ามีหลักฐานใหม่แบบนี้อายการก็รื้อคดีได้เหมือนกัน
เฉพาะหกคนที่ไม่ได้ถูกสั่งฟ้อง
ผมมองว่าแป้งเนี่ยพูดเหมือนกับ
พยานหลักฐานในสำนวนเดิมเนี่ยมันไม่ครบ
คล้ายว่าทำให้อ่อนเพื่อไม่ฟ้อง

แต่ถ้าสอบให้ชัดเขาก็บอกผู้ต้องหารายอื่นเกี่ยวข้องด้วย
แล้วเขาอาจจะไม่ใช่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง

สายข่าวของอาจารย์ปรเมฆยังอ้างด้วยนะคะ
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่ช่วยเหลือเสียแป้งอยู่

ก็มีเกลือเป็นนอนเหมือนที่พบตรบอกนั่นแหละ
ซึ่งอันนี้อาจารย์ปรเมฆบอกว่าต้องตรวจสอบนะว่าเป็นใคร
เบี้ยวมาก่อนแล้ว เอาอีกมุมนึงก็เหมือนตบหน้าผู้รักษากฎหมายนั่นแหละ

แล้วก็มองว่าตำรวจน่าจะหาตัวคนเผยแพร่คลิปได้ไม่ยากค่ะ
อ่าฟังอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านนี้เนี่ยฝากบอกไปถึงเสียแป้งถ้าเสียแป้งดูอยู่ ถ้ากลัว ความไม่ปลอดภัยมามอบตัวกับท่านยังไงก็จะไม่ตาย ท่านเรวัตกลิ่นเกษรฮะ อะ ใครคะ อ่า
กูไม่มีหน้าที่จะต้องมากล่อมมึงอยู่แล้วไอ้หนู นะครับ หนึ่งหนูไม่มั่นใจเลยว่าระหว่างถูกไล่ล่าเนี่ยหนูจะโดนวิสามัญหรือเปล่านี่ประเด็นสำคัญที่สุด
มีคนพร้อมรับมอบตัวหลายคนเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับพลโนโทเรวัตกลิ่นเกษรนะฮะอดีตผู้บัญชา
การตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับพูดถึงเรื่องของเสียแป้งนะฮะ
ก็เหมือนที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะฮะ

ขอเอาตำแหน่งนี้เป็นเครื่องการันตี
และขอให้เสียแป้งออกมาพูดความจริงให้หมด
ส่วนตัวเข้าใจว่าเสียแป้งคงจะแค้นมาก
เพราะถ้าเป็นตัวเองก็แค้นเหมือนกันทำผิดด้วยกัน

แต่การจะหนีการไล่ล่าของตำรวจ
มันไม่ใช่เรื่องดีและไม่แนะนำให้ทำ
พลโนเทเรวัตนะฮะยังบอกว่าต้นเรื่องจริงแล้วเนี่ย
มันคือกรมรัชธรรมนะฮะของเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
แต่กลับปิดปากเงียบทั้งที่ตัวเองเป็นคนสร้างเรื่อง
สุดท้ายทุกอย่างมาลงที่ตำรวจตำรวจกลายเป็นจำเลยของสังคม
แต่ยุทธการที่ตำรวจใช้ปิดล้อมป่า
เพื่อจะล่าเสียแป้งเนี่ยตรงนี้ท่านก็คิดว่าก็ทำถูกแล้ว
และกรมราชทัณฑ์นะเงียบเลยตัวสร้างเรื่องเลย
คุณน่ะนะครับ ตำรวจ เนี่ยเป็นจำเลยสังคมไปอีกโดนด่า โดนด่าว่าไร้ฝีมือ
แต่ว่าผมมองยุทธการที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ใช้กำลังเข้าไปปิดล้อมเพื่อเคลียร์พื้นที่ในป่าเขา
อย่างนี้ก็ถูกแล้วนะครับ
แล้วก็ พอรู้ว่าไม่มีเขาก็ถอนกำลังก็ถูกแล้ว
ส่วนที่เสียแป้งบอกวันนั้นปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเขาบรรทัศน์นะครับ
แล้วก็ตัดสินใจไม่ยิงเจ้าหน้าที่เนี่ย ท่านเรวัตบอกว่า
ก็ถ้าวันนั้นเสียแป้งยิงตำรวจเชื่อว่าคงไม่รอดเหมือนทุกวันนี้
เพราะคงถูกไล่วิสามันเหมือนกันที่สำคัญเรื่องนี้
ไปถึงนายมนตรีแล้วนะฮะนายมนตรีเนี่ยก็ขอให้มอบตัว
เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ใช่คดีเล็กอยากให้เสียแป้งมาเข้าสู่กระบวนการ
เพราะถ้าเกิดติดคุกเชื่อว่าติดไม่นานถ้าออกมายังสามารถทำประโยชน์ให้กับชาวบ้าน
หรือประชาชนได้เพราะเท่าที่เห็นก็ถือว่าเป็นคนใจถึง
เอาเพื่อนเอาฝูงเอาพวกเอาพ้อง อายุก็เพิ่ง สามสิบเจ็ด ปี
แต่ตอนนี้คดีเพิ่งชั้นต้นนะกำลังรอฟังสารอุทธรณ์อยู่
แต่ว่าเสียแป้งก็หนีไปซะก่อน อืม